เพราะฉะนั้นพูดถึงหน่อยแล้วกันว่าประวัติที่ผ่านมาของเขาผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง
เลี้ยงตั้งแต่ตอนเป็นนักฟุตบอลเลยดีกว่า
คือสโมสรสมัยก่อนยุคเริ่มต้นของเจลีกเนี่ยเขาจะใช้พวกองค์กรอุตสาหกรรม
โรงรถยนต์หรือว่าบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้ามาสร้างทีมนะครับช่วยกับทางภาครัฐ
ก็เล่นตำแหน่งกองกลางตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ซึ่งเขาก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำนะคือในศึกโอลิปิก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่อาแลนต้านะครับ
เพื่อเขาคุมทีมชาติญี่ปุ่นเข้าร่วมแข่งขันโอลิมปิกในกีฬาชนิดนี้เป็นครั้งแรกญี่ปุ่นไปเล่นฟุตบอลครั้งนี้ที่โอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
แล้วเอาชนะบราซิลไป หนึ่งต่อศูนย์ โอ้โห เป็นเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยถูกตั้งฉายาเอาไว้ในวงการฟุตบอลเลยนะครับ ว่าเป็นปาฏิหาริย์แห่งไมอามี่
กแซงชนะไป สามสอง นี่แหละ โอ้โห จริงๆ ญี่ปุ่นน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ คือไปได้ไกลสุดแค่รอบ สิบหก ทีม เหมือนจะเป็นอาถรรพ์ของพวกเขา ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดนิชิโนะรับงานทีมชาติไทยเขาต้อง ทำการบ้านเยอะเพราะว่าศักยภาพของผู้เล่นไทยกับญี่ปุ่น ต้องยอมรับว่าณเวลานี้ยัง แตกต่างกันถึงแม้เราจะมีผู้เล่นไปค้าแข้งในเจลีกก็ตามนะครับ อืม โอ้มันคนละเรื่อง อืม แต่สิ่งหนึ่งที่เราน่าจะได้จากเขาก็คือวัฒนธรรมความเป็นระเบียบความมีวินัยของญี่ปุ่น ครับอ่าเอามาผสมผสานกันนะ ครับ